ขยับไปที่บ้านแพรฮะบ้านแพรก็คือจังหวัดบุรีรัมย์อยู่
ดีเนี่ยชาวบ้านเขาหวาดภาวะหวาดภาวะไอ้เสือไอ้เสือในตอนแรกคิดว่าเป็นชื่อของโจรไม่ใช่
ไม่ใช่โจรฮะแต่เป็นคนขี้เมาเมายาในพื้นที่ควงมีดอารวาสไล่ฟาดฟันผู้คน
ฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เหรอไอ้เสือใช่นี่คือเสือ
คือชื่อเสือเลยนะอายุสามสิบเก้าปีก่อประตูไถตัง
ชาวบ้านจะเป็นบ้านเล็กจะเป็นบ้านใหญ่จะมีรั้วจะมีลูกกง
ไปถ่ายตังค์เขาทุกคนไถเขาทุกคนไถเขาทุกบ้าน
ชาวบ้านหนองนางดำตะบนบ้านแพรอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
ตอนนี้สองร้อยหลังคาเรือนไม่เป็นอันอยู่อันกินแล้ว
เพราะเจอไอ้เสือไถตังค์ทุกวี่ทุกวันฮะอยู่กันอย่างหวาดภาวะ
สุดท้ายแล้วมีชาวบ้านอยู่ร้านหนึ่งครับเป็นร้านขายของ
ชื่อว่าคุณประคองประคองติดตารำประคองบอกว่า
ไอ้เสือเนี่ยอยู่ดีนะมัน เข้าไปหยิบของ ของกินของใช้ ของขาย เขา บอกว่า พี่พ่อเมื่อ ลกมา ไม่ใช่ที่ฉัน
หยิบเอาดื้อเลยหยิบอย่างนี้ทุกวี่ทุกวัน
ไปจัดการมันเลยไม่กล้าจัดการ มันเพราะหากไป จัดการมันที่วัด คงจะต้อง มีการ
กลัวมันจะฟาดเอาให้ฮะสุดท้ายเลยก็ต้องจดบันทึกเอาไว้
ทุกครั้งที่เสือมาขโมยของในร้านจดบันทึกไว้เดี๋ยวจะไปเบิกกับแม่ของเสือ
แล้วเบิกยังไม่กล้าเบิกทำไมอะเบิกไปแม่เขาก็ไม่มีตังค์จ่ายฮะ
นายประคองเขาก็เลยต้องมีการจ่ายเอง
ปิดร้านเมื่อนั้นแต่บางครั้งบางคราไม่สามารถที่จะปิดร้านได้ทัน
นี่คนหนึ่งอีกคนนึงเป็นคุณป้าคุณป้าบอกเกือบไปแล้ว
ตอนนั้นอุ้มลูกสามขวบอยู่
ลูกสาวป้าอุ้มลูกตัวเองสามขวบ
ไอ้เสือวิ่งเข้ามาบอกกูจะกระซวกไส้มึง
จากนั้นมันเอามีดแทงลูกสาวคุณป้า
เพราะดีชาวบ้านย่านนั้นเนี่ยมาช่วยกันจับกลุ่มไอ้เจ้าเสือไว้ได้ทัน
ไม่งั้นลูกสาวของป้าเนี่ยอาจจะโดนกระซวกไส้แตกไปแล้วก็ได้
แล้วไม่บอกพ่อบอกแม่จะบอกอะไรล่ะ

ไม่สามารถอยู่บ้านเดียวกับเสือได้เพราะว่าเสือเนี่ย
เวลามันคุ้มคลั่งคลั่งยาอารวาสถึงขั้นพ่อแม่

ก็เลยวอนให้ตำรวจในพื้นที่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ก่อนที่ชาวบ้านจะเจ็บก่อนที่ชาวบ้านจะตายคาตาไปมากกว่านี้
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับครับ